พาไปสุรินทร์ในช่วงนี้เนี่ยเขามีงานที่เขาจัดกันขึ้นครับ
แล้วก็เป็นงานที่สร้างสีสันเสียงหัวเราะแล้วก็ความสามัคคีในชุมชนนะครับ
กับงานขอขวัญข้าวบรรยากาศสนุกสนานแค่ไหนไปดูกันครับ
โอ้โหแบบนี้ต้องพูดว่ายังไงนะภาษาอีสานม่วน ซื่น เออสนุก มวน ซืนโฮเซล เออ
นานจริงครับกับบรรยากาศภายในงานประเพณีขอขวัญข้าว
และรำบวงสวงรำลึกพระยาสังขบุรีครั้งที่เก้าประจำปี สองพันห้า
ที่ชาวอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์เขาจัดขึ้นนะ
งานนี้ชาวบ้านมารวมตัวกันเยอะครับมาหมดทั้งอำเภอเลยนะครับ
ม่วนซื่นอย่างที่บอกมีกิจกรรมมากมายหลากหลายไม่ว่าจะเป็นขบวนแห่ขวัญข้าว
และที่เป็นไฮไลท์ของงานนี้นะครับนั่นก็คือการแข่งขันตำข้าวลีลา
โอ้โห ก่อนจะแข่งกันทุกคนก็ออกมาวาดลวดลายลีลากันแบบนี้
ใช่เด็ดขาดลีลาไปเลย
การแข่งขันตำข้าวลีลาครั้งนี้กติกามีอยู่ว่าให้แต่ละชุมชนส่งผู้เข้าแข่งขันได้ทั้งหมดห้าคน
ทั้งหมด สิบสอง ทีม ร่วมแข่งขันกันแต่ละทีมไม่มีการจำกัดเพศและวัย
แต่เท่าที่ดูแล้วคนที่มาแข่งขันวัยเก่าทั้งนั้นแหละครับ ต้องมากประสบการณ์
มีประสบการณ์ในการตำข้าวหรือมีประสบการณ์ในการเต้นใช่
ทั้งเต้นทั้งตำแล้วดูลีลาการฝัด โอ้โหฝัดข้าวขนาดนี้คงไม่มีข้าวเหลือแล้วละมั้งครับ
เปลือกข้าวไม่เหลือแล้วมันร่อนลงไปแล้วแต่ว่าข้าวยังอยู่พี่เขาชำนาญ
ยอดเยี่ยมแล้วก็ทีมแต่ละทีมเนี่ยนะครับ
ที่จะมาทำการตำแล้วก็ฝัดข้าวเนี่ยสำคัญเลยคือต้องแต่งตัว
แต่งตัวให้มีสีสันส่วนคุณพี่คนนี้บอกไม่ต้องแต่งตัวขอมีกางเกง
โอ้นุ่งผ้าเตี๋ยวพอแล้ว
ตุ้มต่ำตุ้มต่ำตำกันโอละหมาดเลยทีเดียว
ใครมีหน้าที่ตำก็ตำหน้าที่ฝัดก็ฝัดแบ่งกันแบ่งกัน
แล้วก็ทำกันอย่างสนุกสนานเฮฮาคื้นเครงแบบนี้
ว่าการแข่งขันแล้วต้องจัดเต็ม เป็นไง แล้วคนที่ฝัดข้าวนะ
ต้องฝัดตามเสียงเพลง เอาให้ถูกจังหวะด้วย ผิดจังหวะไม่ได้
สนุกสนานจริงกรรมการเห็นแล้วบอกเลยว่าตัดสินยากมากเลยนะครับ
งานนี้เนี่ยก็ถือว่าจัดขึ้นจริงไอ้เรื่องแข่งขันเนี่ย
เขาไม่ได้เน้นผลแพ้ชนะหรอกแต่ว่าจุดประสงค์จริงก็คือการจัดงานเนี่ย
เพื่อเป็นการสร้างจิตสำนึกแล้วก็อนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมและภูมิปัญญาของชุมชน
และส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนนะครับ
อันนี้สำคัญนะ รวมตัวกันมากว่า สิบสอง ชุมชนจากตำบลนั้นตำบลนี้
เชื่อถือในประเพณีเหล่านี้เกี่ยวกับการแบบดูบูชาข้าวนะคะ

อันนี้อาจจะไม่ใช่นะอันนี้อาจจะไม่ใช่ดำขนาดนั้น